และคุณผู้ชมก็ให้ความร่วมมือกับทางภาคไทยรัฐทีวีเหมือนกัน

ที่เดือดร้อนผู้ประกอบการร้านอาหารต่างๆนะครับ
อยากจะฝากร้านฝากมาได้กับทางไทยรัฐทีวีในเพจไทยรัฐทีวีนั่นเอง
คุณผู้ชมวันนี้ร้านที่เราเลือกมานั่นก็คือร้านหัวเต็กเพศัตริย์
หัวเต็กเพศัตริย์ เอาละ
เอาล่ะถามว่าเอ๊ะขายอะไรเล่า

ฮึฮึฮึฮึฮึฮึไม่ใช่

เครื่องดื่มสมุนไพรจีนจากร้านยาจีนเก่าแก่หัวเต็กเพศัตริย์
เปิดมานานกว่าหกสิบปีนี่เขามาแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ต่างหากเล่า

พัฒนาและปรับปรุงเครื่องดื่มเพื่อให้เข้ากับยุคสมัย
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยและใช้วัตถุดิบมาจากธรรมชาติแท้
แน่นอนฮะไม่ปรุงสีไม่ใส่วัตถุกันเสีย

เพื่อความสดใหม่ของเครื่องดื่มแช่เย็นเก็บได้นานถึงสิบสี่วัน

โอ้โหมาเป็นแพ็คเกจจิ้งแบบทันสมัยแบบนี้ก็น่าทานมากขึ้นนะ
ถ้าคุณผู้ชมอยากสั่งซื้อก็เข้าไปได้ในแฟนเพจไทยรัฐทีวี
หรือถ้าอยากจะฝากร้านก็ทำตามกติกานี้นะคะ
ส่งข้อมูลมาทางอินบล็อกของแฟนเพจไทยรัฐทีวีได้เลย

พวกเราก็พร้อมจะช่วยคุณผู้ชมเนี่ยโปรโมท
และรีวิวสินค้าแบบฟรีๆกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด